ท่านผู้ชมครับมี เหตุการณ์ที่สาวนักปีนผาคนหนึ่งเป็นชาวไทยนะ
ค่ะไปเสียชีวิตอยู่ที่หน้าผาในพื้นที่จังหวัดกระบี่
แต่ตำรวจบอกว่าดูจากสภาพศพแล้วก็ร่องรอยต่างในพื้นที่แล้วเนี่ย
พิรุษมันเยอะ มันจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันจะถูกฆาตกรรมอำพลางศพ
นี่คือผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับเป็นหญิงสาวชาวไทยอายุห้าสิบห้าปีนะฮะ
ชื่อนางสาวนันทวันเฟรยาบริสุทธิ์ เธอเป็นภรรยาของชาวต่างชาติ
นะฮะซึ่งกำลังตามหาสามีเธออยู่เป็นคุณหมอชาวสวีเดนนะฮะ
แต่ดูจุดพบศพก่อนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงสายวันนี้ที่บริเวณเขาโต๊ะหลวงช่องพลีซอยหกหมู่หนึ่ง
บ้านช่องพลีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่นะฮะ
มีผู้ไปพบศพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะ
ตรงจุดนี้เป็นเขาหินปูนเป็นจุดที่เขามาปีนผากัน
นางสาวนันทวันอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เสียชีวิตอยู่ในซอกเขาจากสภาพศพเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมงนะฮะตำรวจสพอ่าวนางสันนิษฐานว่าผู้ตาย
ปีนขึ้นไปบนเขาซึ่งมีความสูงจากพื้น
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะฮะเป็นเขาหินปูนนะครับ
จากความสูงของหน้าผาทั้งหมดเนี่ยจะสูงห้าสิบเมตร
คาดว่าอาจจะเกิดพลาดแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
ตอนที่มาปีนผาสภาพศพก็คืออยู่ในสภาพนอนตะแคง
กางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม มีรอยขาดที่เสื้อนะฮะ
ทำให้ร่างกายเนี่ยส่วนบนจะเปลือยแล้วก็ไม่สวมรองเท้า
ส่วนตามตัวมีรอยถลอกมีรอยช้ำที่ลำคอขวา
แล้วใกล้ใกล้ศพมีเศษเชือกที่ใช้สำหรับปีนผา
แล้วก็อยู่บนหน้าผาอีกหนึ่งเส้นนี่อันนี้คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ
กับสภาพศพ แต่ทีนี้พอดูจากสภาพทั้งหมด
แล้วเอามาประมวลกับเรื่องที่ผู้ตายเป็นนักปีนผา
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันมีพิรุษมันมีปมข้อสงสัย
ข้อสงสัยเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากกีฬาปีนผาเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงซะนักปีนผาเขาต้องใส่รองเท้าปีนผา
โดยเฉพาะเป็นรองเท้าที่แบบเอาไว้เพื่อให้ช่วยเท้ากระชับ
แล้วเกาะติดเวลาที่ปีนผาเนี่ยมันต้องเกาะติดผานะฮะ
แต่ทำไมสภาพศพของผู้ตายถึงไม่สวมรองเท้า
หรือจะเป็นเพราะว่ารองเท้ากระเด็นหลุดหรือจะอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าสภาพศพผู้ตายไม่สวมรองเท้าซึ่งผิดวิสัยของนักกีฬาปีนผา
ถ้าจะร่วงถ้าจะตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตค่ะนะฮะ
เพราะว่าที่รองเท้าที่ไปเจอในจุดที่พบศพเนี่ย
เป็นลักษณะถอดวางอยู่กับพื้นด้วย ไม่ใช่ว่าแบบหลุดร่วงระหว่างที่ตกลงมา
หรือว่าท่านที่เป็นนักปีนผ่านท่านจะให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
ว่าเอ๊ะเนี่ยเห็นไหม รองเท้าขวามือเนี่ยฮะ
กับภาพซ้ายมือเราทำกราฟิกตามคำสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่นะฮะ
อ่าว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะปีนผาลักษณะไม่ใส่รองเท้านะครับ
จากนี้การปีนผานะฮะต้องปีนขึ้นไปแบบเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม
เพราะว่าต้องช่วยกันรั้งเชือกเพื่อถ่วงซึ่งกันและกันแต่ผู้ตายมาคนเดียว
ปีนคนเดียวอ่ามันก็เป็นไปได้ยาก อ่า อ่ามันอาจจะแปลกอะ
หรืออาจจะเป็นไปได้ก็ได้ค่ะนี่นะฮะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าปีนผาอย่างงี้โอ้โหเขาต้องช่วยกันอืม
หรืออีกฝั่งของผู้ตายมันเป็นลักษณะคล้ายถูกตัด
คือถ้าช่วยกันถ่วงถ้ามีบัดดี้มานะคุณเขียนมาสอนแล้วมันขาดเอง
มันต้องขาดแบบหลุดลุ้ยใช่ไหม ใช่ไม่ได้เป็นรอยแบบคมอะ
รอยขาดแบบคมคมอะ อันนี้มันขาดแบบเหมือนถูกตัด
แต่ก็ต้องไปสันนิษฐานไปพิสูจน์อย่างละเอียดก่อนว่า
มันจะเป็นเพราะอะไรกันแน่นะฮะแล้วลักษณะการตกลงมาจากหน้าผาสูง
ถ้าสูงแบบนี้นะฮะเป็นผาหินปูนยี่สิบถึงสามสิบเมตร
ร่างเนี่ยหรือว่าศพเนี่ยที่ตกลงมาแล้วมันห่างจากผาเพียงแค่เล็กน้อยฮะ
ความห่างมันแบบรัศมีของความร่วงมันแค่เล็กน้อย
แต่ทำไมไปติดอยู่ที่ซอกเขาไม่ใช่จุดที่ตกลงมาครั้งแรก
คือถ้าจะตกลงมาแล้วเขาดูรัศมีร์เนี่ยมันควรจะตกลงมาแบบนี้
แล้วอยู่ตรงแบบนี้แต่ทำไมไปติดอยู่ที่ซอกเขา
ทรัพย์สินของผู้ตายที่พบโทรศัพท์มือถือเงินจำนวนหนึ่ง
มีการใช้กระบะผสมปูนมาครอบเอาไว้ด้วยนี่ฮะ
ตำรวจได้เก็บไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ตรวจสอบหมดแล้วนะฮะ
เขาอาจจะครอบของเขาไว้ก่อนจะขึ้นไปก็ได้หรือว่าจะยังไงเนี่ย
อันนี้ต้องไปตรวจสอบนะฮะ นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุนะครับ
ยังมีโต๊ะมีเก้าอี้พลาสติกตั้งอยู่อย่างละตัวห่างไปไม่น่าไม่มากนักจากจุดที่พบศพนะครับ
ก็มีจักรยานยนต์ที่ผู้ตายเช่ามาเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้ คันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าพื้นที่เกิดเหตุเปิดให้บริการปีนผาสำหรับนักท่องเที่ยว
ที่ชื่นชอบกีฬาปีนผาโดยปกติผู้มาใช้บริการ
จะต้องแจ้งเจ้าของพื้นที่ให้ทราบก่อนแต่กรณีของผู้ตาย
ไม่ได้แจ้งให้ใครทราบ นะฮะคาดว่าน่าจะแอบเข้ามาปีนเอง
ตอนเช้าวันนี้มีชาวบ้านเข้ามาในพื้นที่
เก็บกวาดพื้นที่ถึงไปเจอร่างผู้ตายติดอยู่ที่ซอกหินนะฮะ
อ่าวนางบอกว่าได้สั่งให้ชุดสืบสวนไปติดตามกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้ว
เพื่อจะตรวจสอบว่าในวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยหรือว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่จุดเกิดเหตุกับใคร มาคนเดียวหรือมีใครมาด้วยนะครับ ค่ะ
ส่วนข้อมูลของผู้ตายมีสามีเป็นนายแพทย์ชาวสวีเดนนะครับ
และทั้งคู่เป็นนักปีนผาเหมือนกันแล้วเป็นนักปีนผาแบบมืออาชีพ
มักจะเดินทางมาปีนผาที่จังหวัดกะบี่บ่อยครั้ง
ช่วงที่พบศพนะฮะตรวจสอบไปแล้วสามีของผู้ตายไปปีนผาอยู่เหมือนกัน
แต่อยู่ที่อ่าวไร่เลตะบนอ่าวนางนะฮะตำรวจก็ยังไม่ ปักใจเชื่อนะฮะ
ยังไม่ฟันทงนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นจะเป็นอุบัติเหตุ
ฆาตกรรมอำพลาง สามีของผู้ตายจะรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องสอบปากคำกันอย่างละเอียดก่อนกำลังติดตามตัวสามีผู้ตายอยู่นะครับ
เพื่อมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นส่วนศพตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่นะฮะ
ค่ะอืมก็ต้องตามตัวสามีให้เจอก่อนอ่า
แล้วก็ขยายผลสอบปากคำเพิ่ม เดี๋ยวเราตามให้คดีนี้ครับ